คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่แก้มกวินตรากันบ้างดีกว่า
เธอคนนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นมิสเหวี่ยงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
แล้วดูเหมือนว่าฉายานี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของเธอด้วย

ถูกต้องในชีวิตคู่ชีวิตจริงกับคนรักจริงของเธอ
เพราะว่าคุณสามีเนี่ยเคยออกมายอมรับผ่านรายการทีวีว่า
แต่งงานมาได้ปีกว่าก็มีปัญหาดราม่ากันอยู่ไม่น้อย
แถมตัวของแก้มเนี่ยยังเป็นภรรยาประเภทจุกจิก

อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะคุยเล่นกันนะเนาะ
แล้วก็เมาก็เมานะคะว่ากันว่าบ้านฝ่ายชายเนี่ย
ไม่ค่อยปลื้มสะพ้ายคนนี้เท่าไหร่
เมาส์แรงแบบนี้จริงหรือเปล่าคะแก้ม
เอาจริงจากใจเลยนะผู้หญิงสมัยนี้มันเร็ว
แล้วโซเชียลมันก็เร็ว
เราก็เลยต้องควบคุมโดยการที่แบบ
อะไรที่มันผ่านเราได้ก็ผ่าน
สมัยก่อนตอนเราเด็กเนี่ยเราจะอยู่กันด้วยความแบบ

ตั้งแต่เป็นแฟนเนี่ยก็ห้ามอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

ก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาเองเขาอาจจะชอบ
พี่แก้มแบบบังคับเขาก็ได้นะเพราะว่าพอ